ทีนี้มาดูความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีคดีนี้โอ้โหต้องบอกว่า
น่าสนใจมีหลายมุมที่เป็นข้อสงสัยนะคะ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายก่อเหตุ ครับ
ใช้คำว่าโหดเลยก็ได้อะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
เป็นลักษณะของคนร้ายเนี่ยกระหน่ำยิงใส่คู่รักหนุ่มสาว
จนเสียชีวิตอยู่ที่ลานจอดรถเนี่ยค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณลานจอดรถครับ
ถนนฝั่งตรงข้ามหน้าพระพุทธรูปแกะสลักเขาชีจันทร์ คือสองคนที่เสียชีวิตนะคะ อืม
คือนางสาวปวีนานาเมืองรักอายุยี่สิบปีและนายอนันตชัยจริตรำอายุยี่สิบเอ็ดปี
ทั้งคู่เนี่ยเขาเป็นแฟนกันเขาคบกันตั้งแต่นู้นสมัยอยู่มัธยม
แล้วเขาก็เคยทำงานอยู่ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ต
นางสาวปวีนาเหมือนกับเป็นลักษณะของพนักงานต้อนรับ นายอนันตชัยเหมือนกับเป็นพนักงานเสิร์ฟอะค่ะ
แต่ว่าทั้งคู่ไม่ทำแล้วย้ายไปอยู่นครปฐมตามรายงานข่าวบอกว่าเหมือนกับอยากไปตั้งต้นชีวิตใหม่ที่นครปฐม
ครับแล้วเมื่อวานเขาไปที่เขาชีจันทร์เพราะว่าจะไปทำบุญวันเกิดให้กับนางสาวปวีนาอืม
เขาก็เลยไปทำบุญกันเขาเช่ารถกันนะคะ เช่ารถกันแล้วก็ผู้สองคนที่เป็นแฟนกันเนี่ยเขาพาเพื่อนไปด้วย ครับ
เพื่อนผู้ชายอีกสองคนไปกันสี่คน มีคนขับรถไป มีคนขับรถ อืม
แล้วตอนกลับเนี่ยนางสาวปวีนากับนายอนันตชัยบอกว่าเดี๋ยวขอเดินขึ้นรถไปก่อน
เพื่อนผู้ชายอีกสองคนบอกว่าอะงั้นเดี๋ยวแวะซื้อขนมซื้อของกินก่อนค่อยเดินมาที่รถ
รถนี่จอดอยู่ที่ลานจอดรถใช่
คือลานจอดรถตรงนี้ฝั่งตรงข้ามจะเป็นพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาเขาชีจันทร์แบบใหญ่เลย
ใครเคยไปเที่ยวต้องเคยเห็น พอคู่รักคู่นี้เขาเดินกลับมาที่รถเท่านั้นแหละ ครับ
เสียงปืนมาเลยกระหน่ำยิงเลยอะค่ะ
ต้องใช้คำว่ากระหน่ำยิงนะคะเพราะว่าที่ศพของนายอนันตชัยเนี่ย
ถูกยิงเข้าที่ข้อมือซ้ายหนึ่งนัดขมับซ้ายหนึ่งนัดเอวขวาหนึ่งนัด
ส่วนนางสาวปวีนาถูกยิงเข้าที่แผ่นหลังหนึ่งนัดท้ายทอยหนึ่งนัดขมับซ้ายหนึ่งนัด
ใต้ราวนมซ้ายหนึ่งนัดเนี่ย เนี่ยค่ะ โอ้โห ครับ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรกระจัดกระจายตกอยู่นะคะรอบๆศพนับดูเนี่ยเป็นสิบปลอก
แล้วเพื่อนแบบตกใจมากได้ยินเสียงปืนวิ่งมาดูอ้าว ตายแล้วทั้งคู่อะค่ะ ครับ
แล้วก็รถที่เช่ามาเนี่ยคนขับรถเขานั่งอยู่ในรถนะอ๋อเลยฮะ
คนขับรถนั่งอยู่ในรถค่ะแล้วเขาก็ให้ข้อมูลบอกว่ามีคนร้ายขับรถเก๋งสีขาวไม่เห็นป้ายทะเบียน
อืมมาจอดรออยู่ที่บริเวณลานจอดรถแล้วผู้ชายที่นั่งข้างข้างคนขับ
เปิดกระจกแล้วกระหน่ำยิงใส่ทั้งสองคนเนี่ยค่ะ เนี่ยตอนนี้ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ ครับ
เพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยตั้งประเด็นไว้เยอะหลายอย่าง
กู้หนี้ยืมสินการพนันยาเสพติดยิ่งผิดตัวแต่ตอนนี้
ให้น้ำหนักไปที่เรื่องชู้สาว ให้น้ำหนักไปที่ประเด็นนี้ค่ะครับ
เพราะว่ามีพี่สาวของผู้เสียชีวิตเขาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัวด้วยนะ
เขาโพสต์ข้อความในลักษณะที่ว่ามือปืนโหดรวยล้นฟ้า
แค้นจัดตามจีบน้องสาวไม่สำเร็จน้องสาวไม่เล่นด้วย
รู้แล้วว่าเป็นใครตอนนี้คุยกับตำรวจอยู่
ครับเนี่ยค่ะคือฝ่ายชายที่เสียชีวิตอนันตชัยเนี่ยอายุเพิ่งยี่สิบปี
นะฮะก็อายุเท่ากับผู้หญิงก็คือนางสาวปวีนาอายุยี่สิบนะฮะ
ผู้ชายนี่ชื่อฟอสชื่อเล่นผู้หญิงนี่ชื่อปลายนะฮะ

เกี่ยวกับเรื่องของการที่ต้องสูญเสียเพื่อนไป
แล้วก็บอกไว้เป็นปริศนาอยู่เหมือนกันนะ
บอกว่าเรื่องเบาะแสคนในครอบครัวและคนสนิทเขารู้ดี
ค่ะ นี่เขาบอกว่าอย่างนี้เลย ใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็ไปตามความคืบหน้าทางคดีนะคะกับทางตำรวจนะคะ
พลตำรวจรีเชษฐาโกมลวัฒนะรองผู้บัญชาการ

พร้อมด้วยพลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีนะคะ
ซึ่งก็ได้มีการประชุมร่วมกันกับชุดสืบสวนที่

บอกว่าตอนนี้เร่งติดตามภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายหลบหนีไปนะคะ
ตั้งไว้สองประเด็นนะคะ
เรื่องชู้สาวกับเรื่องของความขัดแย้ง

รายละเอียดของการก่อเหตุยังไม่ชัดเจนว่าเกิดจากอะไร
แต่ทางตำรวจท่านก็บอกว่าที่ได้ข้อมูลมาก็รู้ว่าคนร้ายเนี่ย
ลงจากรถแล้วก็เดินตรงไปยิงใส่ผู้หญิงก่อน

แล้วก็ไปยิงใส่นายอนันตชัย
แล้วเนี่ยเหมือนกับว่าคนร้ายไปจอดรถดักอยู่
แต่ดักอยู่หรือเปล่าดักอยู่นานแค่ไหนเนี่ย

แต่เหมือนที่คนขับรถเช่าที่เขานั่งอยู่ในรถ

บอกว่าตอนนี้ตำรวจกำลังประกบตัวเสียคนหนึ่ง
อยู่ที่ภูเก็ตซึ่งเป็นที่ทำงานเก่าของผู้ตาย

แล้วที่สำคัญก็คือเสียคนนี้เนี่ย
เป็นคนที่ซื้อโทรศัพท์มือถือให้กับ
แล้วก็ตามมาถึงลานจอดรถที่เขาชีจันทร์
ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ส่วนจะมีคนที่คอยชี้เป้าเพิ่มเติม
เป็นคนรู้จักอะไรหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวต้องสืบสวนสอบสวนขยายผลเพิ่ม
แต่ตามรายงานบอกว่าเสียคนนี้เป็นเจ้าของสถานบริการแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะก่อนหน้านี้ผู้หญิงกับผู้ชายที่เสียชีวิตเนี่ยทำงานอยู่ที่นี่
แล้วผู้หญิงเนี่ยเขาก็เป็นพนักงานต้อนรับ
ฝ่ายชายเป็นพนักงานเสิร์ฟ แต่ว่าเสียเจ้าของเนี่ยเหมือนกับมาชอบผู้หญิง ใช่ค่ะ
แต่ผู้หญิงก็มีแฟนอยู่แล้วไงก็ไม่เล่นด้วย
ที่สุดแล้วเนี่ยเหมือนกับลักษณะว่าโดนตามตื้ออยู่ตลอด
ถึงขั้นบางครั้งเอาปืนมาขู่ก็มี
คือมีรายงานข่าวบอกว่ามีพยานยืนยันว่าเห็นเสียคนนี้ค่ะ
ใช้อาวุธปืนข่มขู่ผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเป็นประจำ
ทั้งคู่เนี่ยกลัวไม่อยากทำงานที่เดิมแล้วไม่อยากอยู่ภูเก็ตแล้ว
ก็หนีออกมาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่จังหวัดนครปฐม
แล้วก่อนที่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนกับว่าเสียคนนี้
รู้การเคลื่อนไหวของทั้งคู่อยู่ตลอดทุกระยะเลย
เพราะเป็นคนซื้อโทรศัพท์ให้กับนางสาวปวีนาผู้เสียชีวิต
ก็เลยรู้พิกัดไงว่าเขาไปไหนทำอะไรอยู่ตรงไหนแล้ว
ลักษณะว่าเหมือนกับตามไปแล้วก็ไปก่อเหตุ
อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นซึ่งเมื่อช่วงเช้าค่ะ
พนักงานสอบสวนก็เรียกญาติของผู้เสียชีวิตทั้งคู่นะคะ
มาให้ปากคำนะคะทั้งคู่ก็ให้ข้อมูลอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปล่ะค่ะว่า
ก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิตทั้งคู่ทำงานอยู่ภูเก็ตแล้วก็อยู่มาเกือบสองปี
มีเจ้าของบาร์ที่ภูเก็ตมาติดพันธุ์ฝ่ายหญิงนะคะ
ทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านที่จังหวัดกาลสินสามเดือน
แล้วก็กลับมาทำงานอีกครั้งในพื้นที่จังหวัดนครปฐมอยู่นครปฐมได้ประมาณเดือนหนึ่ง
แล้วก็ตัวฝ่ายหญิงก็ไปฉลองวันเกิดไปเที่ยวพัทยา
ไปกับเพื่อนไปกันรวมทั้งหมดในสี่คนแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ซะก่อนนะคะ
ก็นอกจากเสียคนนี้แล้วที่ตำรวจเขากำลังประกบอยู่เนี่ย
กำลังไล่สืบสวนสอบสวนอยู่เนี่ย
มีรายงานว่ามีเพื่อนคนหนึ่งของผู้ตายทั้งสองคนเนี่ย
ตำรวจก็กำลังจับตาดูอยู่เหมือนกัน
ว่าจะเป็นคนให้ข้อมูลต่างกับเสียคนนี้ด้วยหรือเปล่า
เป็นคนชี้เป้าว่าเขาอยู่ตรงไหนตรงไหนอะไรอย่างนี้
แต่จะรู้เห็นถึงว่าจนนำมาสู่การที่เขาไปยิงกันตายหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้อีกเรื่องนะ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ

ต้องบอกว่าถ้าคุณไปรักเขาแล้วเขาไม่รักคุณเนี่ย

โอ้โหมันมีหลายคดีจริงนะคุณภาคภูมิ
ง้อแล้วไม่ยอมคืนดีจีบแล้วเขาไม่เล่นด้วย
แล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์คดีแบบนี้